ชอบอะไรที่แบบว่าต้องส่องต้องดูกันแล้วก็ก็มาทางนี้เดี๋ยวจะพาไปที่หลังหลังวัดหลังวัด ที่นี่เขาบอกว่ามีเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านพญาบึ้งครับ ไปอีกแล้วเหรอเฮ้ยหมู่บ้าน
พูดถึงบ่อยที่เนี่ย วัดโบสถ์ราชศรัทธา จำได้แล้ว
ทำไมต้องขอเข้ามาขอโทษบึ้งมาแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะนำกระดาษที่ม้วนเหมือนเป็นสลาก

จำนวนสามชุดสามเซต อัด ยัด บรรจุเข้าไป ในรูของพญาบึ้งซึ่งเป็นบ้านของมัน โอ้โห บรรจุ
นั่นแหละเหตุผลทำไมต้องไปขอโทษมันก่อน
นี่ไงขอคำมานิดนึง แล้วสักพักพญาบึ้งขี่ออกมาแล้ว
ค่อยเคลียร์ค่อยไถมันออกมา
แล้วเราก็เปิดดูว่ามีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตามนั้นคุณผู้ชมฮะแล้วเหมือนกับว่าพญาบึ้งเนี่ยมันจะรู้งาน
มันก็จะขี่ออกมาเป็นสองโตบ้างสามโตบ้างเอาออกมาเป็นเซตเป็นชุด
แคปหน้าจอไว้เลยครับ กรรมการกรรมการขอ วี เอ อาร์ ฮะภาพช้าอ้าวไปแล้ว

อยากรู้เหมือนกันนะว่ากล้องที่เขาเก็บภาพไว้เป็นกล้อง คงจะมีการตั้งกล้องเอาไว้เลยทีเดียว
ถ่ายชัดแต่ถามว่ามันจะชัดมันจะแม่นมันจะเป๊ะกับงวดที่จะมาไหม
อันนี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบดูไว้เป็นแนวทาง
แล้วก็เก็บเอาไว้ในใจนะและบอกไว้ว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
ค่ะจำไว้เลยว่าพญาบึ้งก็ทำให้พวกเราบึ้งกันมาหลายงวดเหมือนกัน
ไม่ได้แบบยิ้มเบิกบานกันทุกคนเสมอไป ใช่